ดูเรื่องนี้คุณนี่เรื่องของคนรัก

ตาขี้หึงระแวงยายคบชู้
คิดว่ายายไปคบชู้กับลูกเขย
อยู่กันมาอายุเจ็ดสิบแปดสิบมีลูกจนโตแล้ว
แล้วตาหึงยายถึงขั้นจะไปทำร้ายและไปเผากระท่อมวอด

เอาดิฉันเอาคืนฉันเอาไม้ฟาดสลบเลย

เออเหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะกับตายายคู่หนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะเกิดขึ้นสักเมื่อวานนี้ช่วงเวลาบ่ายสองโมง
ตำรวจสพกบินบุรีเขาก็ไปเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปด้วย
เนี่ยคนเจ็บมาเลยนี่นี่สภาพแบบนี้
นี่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วนะเดี๋ยวนำตัวส่งโรงพยาบาล
ไปที่โรงพยาบาลกบินบุรีอยู่ที่กลางทุ่งนาเลยค่ะ
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงที่บ้านโนนแดงตำบลเมืองเก่า
อำเภอกบินบุรีปราจีนบุรีนะคะคนเจ็บคือตาเสาแสงภัยบูล
อายุเจ็ดสิบสี่ปีหมดสติแบบนั้นเลยไม่รู้เรื่องเลย
ศีรษะแตกเลือดนี่ท่วมเลยนะคะส่วนที่เกิดเหตุ
กระท่อมก็ถูกไฟเผาวอดทั้งหลังเลยนะคะ
คนที่เป็นภรรยาก็คือยายแสนอ่าเมื่อกี้ตาเสาใช่ไหมนี่ยายแสน
ยายแสนก็ยืนรอให้การกับตำรวจบอกว่าฉันน่ะ
ทำเองคุณตำรวจ ฉันเอาไม้ฟาดศีรษะผัวฉันเอง
เพราะอะไรก็ผัวฉันมันชอบหาว่าฉันไปมีชู้กับคนข้างบ้านบ้าง
บางทีบอกมีชู้กับลูกเขยก็มีทนไม่ไหวจริง
วันเกิดเหตุยายบอกไอ้ตาเสาเนี่ยผัวฉันเนี่ยมาหาเรื่อง
อยู่ดีมาจุดไฟเผากระท่อมไหม้เลยอย่างที่เห็นเมื่อกี้
เสร็จแล้วเอาไม้มาฟาดที่หน้าแข้งด้วย แล้วเอามีดขอจะมาฟัน
ยายบอกยายหลบทันเอาท่อนไม้ฟืนที่วางอยู่
ฟาดเข้าไปเลยจนตาเสาสลบคาที่ยายบอกต่อไปนี้
พอจบกันทีฉันจะไม่ยุ่งอีกต่อไปฟังเสียงยายค่ะ เลิกแล้วเลิกแล้ว เลิกแล้วเนาะ จ้ะก็บอกเลยได้บอกยายบอกแล้วแต่กี่ตอนที่ประกาศนั่นยายก็บอกว่า
เดี๋ยวมึงก็บ่ต้องว่ากูเป็นเมียมึง

กูสิเป็นจังได้กูสิไปจังได้เรื่องของกู
คือบ่ไปสนกันให้อยู่ไผอยู่มันแล้ว

แต่ว่ามันหันบ่เลิกบ่ลา

ไม่ต้องมาว่าใครเป็นผัวใครใครเป็นเมียใคร

ชื่อว่านายธนสรแสงภัยบูลนะคะนาย

เพราะว่าไม่มีเรี่ยวแรงลูกชายเล่าแบบนี้ว่า

เพราะว่าอะไรพ่อหึงแม่บ่อยจริง
ก่อนหน้านี้จริงเคยเกิดเรื่องแบบนี้มาแล้วนะ

ฝากบอกให้พ่อใจเย็นหน่อยได้ไหม
เอาเป็นว่าตอนนี้อาการพ่อก็ปลอดภัยแล้ว

แต่ก็ไม่รู้นะว่าเดี๋ยวจะเกิดเหตุแบบนี้หรือเปล่านะ อืม